เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วแหละเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
แบบผิดกฎหมาย ทางการไทยก็ควบคุมตัวเอาไว้ แต่ไม่สามารถส่งกลับไปที่เมียนมาได้ ก็เพราะว่าทางการเมียนมาเขาไม่รับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ อืม
เนื่องด้วยปัญหาภายในประเทศด้วยนะคะ ทางการไทยก็เลยต้องให้แรงงานชาวเมียนมากลุ่มนี้อยู่ในอาคารแบบนี้ เขาอยู่กันทั้งหมดเนี่ยสองร้อยแปดสิบสี่คน เป็นผู้ชายสองร้อยห้าสิบสี่คน ผู้หญิงยี่สิบห้าคนนะคะ ครับ
อาคารตึกห้าชั้นด่านตรวจคนเข้าเมืองระนอง
เขามีการตะโกนร้องแล้วก็มีการชูป้ายแบบนี้
บอกว่าเราอยากกลับบ้าน อยากกลับเมียนมา
มีทั้งข้อความภาษาไทยข้อความภาษาเมียนมานะคะ
แต่เราส่งกลับไปไม่ได้ทางเมียนมาเขาไม่รับไงฮะ
เนื่องด้วยโควิดด้วยสถานการณ์ในบ้านเมืองเขาด้วย
ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ส่งนะฮะ แต่ว่าทางเขาก็ยังไม่พร้อม ใช่ค่ะ
เขาไม่รับคือภาพแบบนี้เราเคยเห็นเมื่อ
ยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาก็เป็นลักษณะเดียวกัน
บอกว่าเราอยากกลับบ้านเราอยากกลับบ้านเราก็เคยนำเสนอข่าวไปนะ
จำได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเหตุการณ์มันไม่ได้รุนแรงอะไร
ก็มีเสียงตะโกนร้องมีการขึ้นป้ายแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทางการไทยเนี่ยค่ะก็เข้าไปควบคุมไปดูแลนะคะ
ช่วงบ่ายมีทหารตำรวจฝ่ายปกครองก็ไปตรึงกำลังหน้าอาคารแห่งนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันเลยว่าแรงงานชาวเมียนมากลุ่มนี้
รวมตัวกันตะโกนร้องแบบนี้ไม่ได้นะกลับเข้าไปอยู่ในห้องของแต่ละคนให้เรียบร้อยนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จะเข้าไปสลายความวุ่นวาย
แล้วก็มีบางคนก็ใช้มือถือบันทึกภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่เพียงแค่พูดคุยเจรจาตะโกนแจ้งตะโกนบอกว่าให้กลับไปอย่ามารวมตัวกันแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับเขาก็ไม่ได้ยอมปฏิบัติตามนะก็ยังคงยืนออกันอยู่รวมตัวกันอยู่แบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะก็จากแผนที่จะใช้กำลังไปสลายอะค่ะก็ล้มเลิกแผนในการใช้กำลัง
เพราะว่าไม่อยากจะให้มีลักษณะของการปะทะคือเกรงว่าถ้าเจ้าหน้าที่เข้าไปในอาคาร
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าแรงงานชาวเมียนมาก็อยู่กันเกือบสามร้อยคนนะคะ
คือต้องรอให้พวกเขาเหล่านั้นอารมณ์เย็นก่อน รอให้ใจเย็นก่อน
สุดท้ายเนี่ยเขาก็อารมณ์เย็นใจเย็นกันลงนะ
หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็มีการประชุมด่วนนะคะ
ว่าจะยังไงดีไม่ให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
สรุปได้ว่างั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน
ขอเชิญตัวแทนของกลุ่มแรงงานชาวเมียนมากลุ่มนี้
มาคุยกัน มาเจรจากัน
ทางการไทยก็พยายามจะชี้แจงว่า
ทำไมเราไม่สามารถส่งตัวพวกเขากลับเมียนมาได้
ก็มีล่ามช่วยคุยช่วยเจรจา

เราก็รับปากกับกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้นะคะ
ว่าเดี๋ยวเราจะคุยกับทางสถานทูตเมียน

สุดท้ายเนี่ยนะคะก็ยุติลง
ความวุ่นวายยุติลงได้ช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
ไม่มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นค่ะ ครับ
คือทางฝั่งนั้นเขาก็ยังมีสถานการณ์ของเขาอยู่